ตามต่อเรื่องแม็กอนุสวรีนะคะที่บุกไปชิงทรัพย์ภายในบ่อนการพนันที่ดินแดง
บ่อนก็อยู่สักใกล้ใกล้กับโรงพักนะคะเรื่องนี้มันก็สะเทือนถึงเรื่องของการตรวจสอบบ่อนการพนัน
สะเทือนถึงการเด้งตำรวจในพื้นที่เพราะว่ามันมีภาพชัดเลย
ภาพจากกล้องวงจรปิดในบ่อนการพนันเนี่ยภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือแม็กซ์เองก็ไปมอบตัวกับตำรวจเพราะแม็กซ์เองก็กังวลเรื่องของความปลอดภัยของตัวเอง
แต่สุดท้ายเนี่ยค่ะสารท่านไม่ให้ประกันตัวนะคะเพราะบอกว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจมาก
แม็กซ์ก็คือนายธนาดิสัยสมพงศ์ค่ะฉายาเขาคือแม็กซ์อนุสวรี
ได้เงินไปเกือบสามแสนนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำยี่สิบสี่สิงหาคมมอบตัวเมื่อวานแล้วเนี่ย
เช้าวันนี้ไปพบตำรวจตำรวจก็ส่งฟ้องศาลอาญาความผิดฐานใช้อาวุธปืนชิงทรัพย์โดยมียานพาหนะในเวลากลางคืน
และเรื่องของการพกสิ่งเทียมอาวุธปืนคือปืนที่เขาใช้เขาบอกเป็นบีบีกัน
เจ้าตัวบอกว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบค่ะทะเลาะกับกาดของบ่อน
ไม่ได้เจตนาจะแบบตั้งใจไปชิงเงินแต่เพียงอย่างเดียว ยืนยันว่าไม่ได้มีนายสั่งให้มาเปิดโปงบ่อนนะคะ ครับ
ไม่กังวลที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมค่ะ ตัวเองเนี่ยเล่นพนันที่บ่อนเสียเงินไปเป็นล้าน
ทะเลาะกับกาดที่บ่อนก็เลยใช้โอกาสตอนกำลังจะกลับ ไปเอาเงินมา
คลิปที่เห็นในโซเชียลก็คือเห็นเฉพาะตอนที่กวาดเงินมาแล้ว
ความจริงแล้วเนี่ยทะเลาะกับกาดก่อนนะคะมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนหน้านี้
คือสามสี่วันก่อนหน้านี้เขม่นกันอยู่แล้ว แล้วเขาก็โดนรุมทำร้ายด้วย
ก็เลยต้องชักปืนออกมา คิดว่ากล้องวงจรปิดที่เหลือน่าจะมีภาพเหตุการณ์อื่น ครับ
ที่มันเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ด้วย

แต่ก็เนี่ยแม่ผมไม่มีตังค์ก่อนจะออกไปผมก็เลยหยิบตังค์ไปเลย
เผื่อถ้าเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดมันอาจจะขยายผลอะไรได้เพิ่มด้วยไหมก็ไม่รู้เนอะ
เห็นบอกเอาตังค์ไปใช้หมดแล้วนะสองแสนเจ็ดนะ

บอกไปใช้น่งใช้หนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
แต่สารท่านบอกว่าพฤติการแห่งคดีเนี่ยค่ะมันอุกอาจมาก
ยำเกรงต่อกฎหมายมีอัตราโทษสูง
ถ้าปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
แล้วก็อาจจะไปเกาะให้เกิดพยันตรายอื่นได้นะคะ

ตำรวจก็ยื่นเรื่องคัดค้านการประกันตัวด้วย
ก็เลยไม่อนุญาตให้ประกันตัวค่ะ
มีผู้ชายคนนึงค่ะใส่เสื้อสีฟ้าบอกว่า
ไปพบกับตำรวจสอนอดินแดง

คือทีมข่าวของเราพยายามจะถามว่ามาพบตำรวจเนื่องด้วย
เหตุการณ์อะไร สาเหตุอะไรแต่เขาก็ไม่พูดอะไร เออ

สงสัยเป็นเจ้าของบ่อนหรือเปล่า
ไม่รู้หรืออาจจะเป็นเรื่องอย่างอื่นหรืออะไรก็ไม่รู้
อันนี้ไม่รู้จริงคือนักข่าวก็พยายามจะถามไง เฮียดูแลมัน

เพราะเอิญพี่เขาไม่ได้บอกว่าเขามาด้วยเหตุผลไหน
ใช่ไงเป็นแบบอะไรส่วนไหนของคดีก็ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชม
เดี๋ยวมีอีกค่ะมีผู้ชายใส่เสื้อสีดำ
นั่งรถจักรยานยนต์รับจ้างมาที่สอนอดินแดง
ตอนบ่ายโมงนิดนิดทีมข่าวก็ถามอีกเออ
ว่าเกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วยเรื่องอะไรมุมไหนยังไง

ตอบเดินหนีเดินเลี่ยงไปบอกมาหาเพื่อน

ก็เป็นห้องเดียวกันกับผู้ชายคนเมื่อกี้นะคะพี่อุ๋ย

ถูกสอบปากคำทั้งคู่ในคดีนี้แหละ
แต่ก็ไม่รู้ว่าในส่วนไหนยังไง
สอบปากคำอยู่นานค่ะสามชั่วโมงกว่า
สุดท้ายตำรวจควบคุมตัวนายวิชาญคล้ายเพชร

คือผู้ชายเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะเสื้อสีฟ้า

เขาต้องขึ้นรถไปฝากขังที่ศาลแขวงพระนครเหนือ

ผู้ชายเสื้อดำเมื่อกี้ที่ไม่ตอบ ก็ด้วยค่ะ อ่า

ถูกควบคุมตัวด้วยค่ะ
นี่คนนี้เจ้าของบ่อนนะคะเสื้อฟ้านะคะ

ตอนแรกเดินเข้าไปในห้องสอบสวนไม่ตอบว่าเป็นใคร
สุดท้ายโดนควบคุมตัวตำรวจบอกเป็นเจ้าของบ่อน
คือผู้ชายเสื้อดำอีกคนที่ขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างมาอีกเนี่ยค่ะ

ทีนี้เขาก็ตอบแค่ว่าผมตอบไม่ได้ผมไม่ขอตอบนะคะ
เดี๋ยวลองดูบรรยากาศนิดหนึ่ง แล้วเราเช่าสัญญาได้มาตั้งแต่เดือนมกราหรอคะ ทำไมถึงผมตอบกับเฮียเปี๊ยกเราเป็นอะไรกัน เราเช่าสัญญาทำเพื่ออะไรอะคะทำเพื่อโต๊ะสนุกหรือว่าอะไรยังไงอะคะ เฮียเปิดมากี่บ่อนแล้วครับผม ดัดแปลงเป็นบ่อนมานานยังคะ
คุณผู้ชมคะสารท่านอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
นายวิชาญที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าของบ่อนค่ะ ครับ
ก็มีวงเงินประกัน หกพัน บาท
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งรักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลดินแดง
บอกว่าผู้ชายเสื้อสีฟ้าคนนี้ เจ้าของบ่อนตัวจริง
มีเอกสารหลักฐานสัญญาเช่ามาเป็นหลักฐาน
เป็นสัญญาเช่าตั้งแต่ห้ามกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่แหละ
เปิดเป็นโต๊ะสนุก ครับ
แต่ตำรวจไม่ได้กวดขันเลยดัดแปลงโต๊ะสนุกเป็นบ่อนการพนันซะเลย

บังเอิญตำรวจไม่ค่อยได้มาดูแม่ไปแอบเปิดเป็นบ่อนข้างในเหรอเนี่ย
แต่ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าหลายปีแล้วไม่ใช่เหรอ
ที่รู้ว่ามีบ่อนเนี่ยหลายปีแล้วไม่ใช่เหรอ?
สงสัยคิดว่าจะไปเล่นสนุกกันเปิดเข้าไปเอาเป็นบ่อน
แล้วเสียเปี๊ยกล่ะเสียเปี๊ยกมีตัวตนจริงไหมเนี่ย

อยู่ระหว่างตรวจสอบเชื่อมโยงอยู่ค่ะว่ามันเชื่อมโยงกันจริงหรือเปล่า
เสียเปี๊ยกคือใครมีตัวตนจริงไหมเกี่ยวข้องยังไง
เจ้าของบ่อนตัวจริงหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ระหว่างการขยายผลนะคะ
ตำรวจไปตรวจสอบที่บ่อนที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
โอ้โหคุณผู้ชมไอ้อุปกรณ์ต่างที่เป็นบ่อนเนี่ย
ที่เห็นในคลิปภาพอะค่ะที่เห็นในกล้องวงจรปิดอะ

ไม่เหลือเลยไอ้ที่เห็นเนี่ยไอ้โต๊ะเต๊ะอะไรพวกเนี้ย
ใครเก็บอะ ไม่รู้เลยพี่อุ๋ย
เอาเมื่อวานยังเห็นลงพื้นที่ไปตรวจสอบกันอยู่เลย
มันต้องเป็นพื้นที่กั้นเป็นการพิเศษไม่ใช่เหรอมันเป็นบ่อน
ไม่มีแล้ว ที่มันอยู่ในคดีอะ
กล้องวงจรปิดล่ะมีไหม เออ
ไม่มีแล้ว ถอดออกไปตั้งแต่วันเกิดเรื่องในคลิปภาพเนี้ย

อันนี้ไม่แน่ อยากจะถามตำรวจ เป็นหลักฐานในคดีหรือเปล่า
เหมือนกันว่าไอ้ที่เก็บไปเกลี้ยงเลยเนี่ย

เกลี้ยงเลยสะอาดหมดจดเลย เกลี้ยงเลยค่ะก็เดี๋ยวต้องสอบปากคำเจ้าของที่ตรงนั้น
ก็ต้องสอบปากคำกาดด้วย
แล้วต้องตรวจสอบด้วยว่ากลุ่มชายชะกันที่บุกไปบ้านของคุณแม่แม็กซ์อะค่ะ ครับ
เป็นใครตำรวจบอกว่าไม่ใช่ตำรวจนะคะ
ตำรวจบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่ตำรวจแต่ไม่รู้ใครอะค่ะ
ก็เดี๋ยวจะต้องเรียกคุณแม่ของแม็กซ์มาสอบปากคำเหมือนกัน
ก่อนแม็กซ์จะมอบตัวเนี่ยยังมีที่ไปเคาะห้องย่าของแม็กซ์ด้วยใช่ไหม
ใช่ไงแม็กซ์เขาเลยกลัวเรื่องของความปลอดภัยเลยมอบตัวดีกว่า

จนแม็กซ์บอกผมอยู่ไม่ได้แล้วภาพมันเปิดเผยออกไปเนี่ย
คนเสียประโยชน์เนี่ยเยอะเหลือเกิน
นี่อันนี้ตอนที่ไปที่ห้องย่าของแม็กซ์เขานะ
ท่านผู้ชมครับส่วนกล้องวงจรปิด ฝั่งตรงข้ามหอพักแม่ของแม็กซ์
พบว่า สิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาที
มีกลุ่มชายชะกันขี่จักรยานยนต์สองคันมาจอด
นี่ฮะเมื่อวานนี้นะฮะแล้วก็มายืนคุยตกลงอะไรกันอยู่สักพักหนึ่ง
แล้วมีคนร่างท้วมใส่เสื้อยืด กางเกงขาสั้นเดินเข้ามาในหอพัก
จุดที่เอารถมาจอดนะฮะโดยผู้ชายคนนี้เปิดแมสด้วยนะฮะ
เหมือนจะเข้ามาทำอะไรบางอย่าง
ก่อนจะเดินออกไปจากหอพัก แล้วเข้าไปในตึกห้องเช่าของแม่ของแม็กซ์
กับกลุ่มชายชะกันที่มาด้วยกัน
ไปสักสามนาที ก็เดินลงมาจากตึกห้องเช่าที่แม่ของแม็กซ์อยู่นะฮะ
แล้วก็มีผู้ชายร่างท้วมเดินมานั่งเก้าอี้ในตึกที่เอารถมาจอด

มีอีกห้าคนที่เดินกลับเข้าไปในตึกที่แม่ของแม็กซ์อยู่
แล้วก็กลับลงมากันมายืนคุยกันอยู่ที่หน้าตึก
ก่อนจะขี่จักรยานยนต์ออกไปตอน สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที ค่ะ
ตอนที่เข้ามาคือ สิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับ
คุณแม่ของแม็กซ์นะฮะ คุณแม่อายุหกสิบแปดนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้ลูกชายกลับมาบ้าน
ตกลงคือมาหาแม่มาหาแม่ถูกแล้ว
ผมขออภัยไม่ใช่มาหาย่ามาหาที่มีภาพที่บนตึกด้วย
ค่ะอ่าวันนี้เราได้ภาพเพิ่มก็คือตอนที่อยู่หน้าตึกนะฮะ
คือแม่ของแม็กซ์เนี่ยบอกว่าเมื่อคืนลูกชายก็กลับมาที่บ้านนะ
มากราบขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป
ทำให้ครอบครัวเนี่ยต้องเสื่อมเสีย
ซึ่งวันนี้มีญาติ ไปทำเรื่องยื่นประกันตัวที่ศาลให้ นะ
ถ้าได้ประกันลูกชายจะกลับไปอยู่บ้านนอกแล้ว
แต่ตกลงไม่ได้นะฮะ ไม่ได้ประกันนะครับ
แม่บอกว่าแม็กซ์เนี่ยบอกกับแม่ว่าจากนี้ไปจะเลิกเล่นการพนันแล้ว
แม่ก็อยากรอดูว่าลูกเนี่ยจะเลิกจริงหรือเปล่า
เพราะว่าแม็กซ์บอกแม่มาหลายครั้งว่าจะเลิกเล่นพนัน
แต่เลิกไม่ได้สักทีนึง ครั้งนี้เป็นเรื่องราวใหญ่โตมาก
แม่ก็ได้แต่หวังว่าแม็กซ์เนี่ยจะเลิกจริง
ส่วนเรื่องกลุ่มชายชะกันที่บุกมาหาที่ห้องเมื่อวานนี้
แม่ของแม็กซ์บอกกับเรานะครับบอกว่าไม่กังวลนะฮะ
ไม่กลัวด้วยว่าจะวนกลับมาอีกนะ
เพราะตอนนี้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นข่าวดังขนาดนี้แล้ว
แม่เชื่อว่าคงไม่มีใครกล้ามาทำอะไรแม่กับแม็ก

อยากฝากบอกคนที่ติดการพนันว่าให้เลิกซะ
เพราะติดการพนันเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตไม่เหลืออะไรเลย

บอกไฟไหม้นี่ยังเหลือที่ดินนะ
บ้านไหม้วอดหมดทรัพย์สินวอดหมดที่ยังเหลือ
แต่การพนันสุดท้ายเนี่ยคุณจะไม่เหลืออะไรเลย
อย่าไปเล่นเลยไม่เหลืออะไรเหลือสติก็ไม่เหลือ
มันมันอะไรมันปี๊ดปี๊ดกันง่าย
ไฟไหม้บ้านครั้งเดียวมันยังเหลือ
ใช่แค่นิดเดียวดูสิเนี่ยโอ้โห ได้ทำเกียรตินิยมอันดับหนึ่งให้แม่เลย ดังทั่วประเทศออก
เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะ

ตายเขาบอกเขาก็ขอโทษแม่ขอโทษก้มลงกราบขอโทษว่าเออ
ทำไงได้คนผิดไปแล้วอะ